ที่เกิดขึ้นที่มีผู้เสียชีวิตไปสองศพบาดเจ็บ
อีกห้าจากการที่ผู้ชายคนหนึ่งคลุมคลั่งไล่แทง
ในวันนี้นะครับ ก็มีผู้ที่เดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นครั้งสุดท้ายกันเป็นจำนวนมาก มีผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะครับที่มาเป็นประธานในพิธีฌาปนกิจศพด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ พิธีฌาปนกิจศพของน้องจูนนะครับ วันนี้นะฮะน้องจูนนางสาวชลดาหินคำอายุยี่สิบสองปี นักศึกษาชั้นปีที่สี่
มีคุณพ่อคุณแม่ มีญาติพี่น้องมีครอบครัว มีผู้ราชการจังหวัด อุดรธานีนะครับ
มีอธิการบดีของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานีที่น้องเรียนอยู่เนี่ย
แล้วก็เพื่อนที่ที่ทำงานที่น้องไปฝึกงานมาแสดงความอาลัยกันนะครับ
แล้วก็มีการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กับคุณพ่อคุณแม่น้องจูนด้วยนะครับ
หลังจากนั้นก็มีพิธีชาปนกิจศพนะฮะ
อีกหนึ่งศพที่เสียชีวิตก็คือน้องอุ๋งอิ๋งนะครับนางสาวอัญชยาบุญยียวน
วัยสิบหกปีที่ถูกแทงคนแรกเลย ค่ะ นะน้องก็เสียชีวิตนะครับ
จะมีพิธีชาปนกิจศพวันที่เก้าธันวาคมเวลาสิบห้านาฬิกานะครับ
ที่วัดบ้านหัวเชียงตะบลหนองหานอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวย้อนไปดูภาพพิธีชาปนกิจศพน้องจูนนะคะ
ที่อุดรธานีเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านเป็นชาวอุดรธานีเหมือนกัน
ก็เลยไปแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวของน้องจูนนะคะ ครับ
แล้วก็มอบเงินสามหมื่นบาทเพื่อช่วยเหลือครอบครัวของน้องจูน
มอบหนังสือให้ด้วยนะคะ เจ๊อ๋อบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวาน
หลังจากไปมอบเงินช่วยเหลือโรงเรียนที่ถูกไฟไหม้ ห้าหมื่น บาท
ให้กับสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาอุดรธานีเขตสอง
ที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี
ก็ได้รับมอบใบป ระกาศนียบัตร ขอบคุณ Mungkin Anda
กลับมานั่งเจ๊อ๋อบอกว่ารู้สึกเหมือนมีบางอย่างวิ่งมาสัมผัส
อยู่ดีเจ๊อ๋อบอกว่าน้ำตาไหลออกมาเลยค่ะ
แล้วก็เห็นภาพผู้หญิงสองคนยืนร้องไห้
เป็นภาพเด็กผู้หญิงที่มีแผลที่คอ
แล้วก็พูดว่าหนูอยากเห็นแม่มานานแล้ว
หนูขอมา ขอ ส่วนบุญกับ แม่หน่อย ยืนให้ประมาณว่า
เจ๊อ๋อบอกว่าก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวแม่จะทำบุญไปให้
วันนี้ก็เลยตัดสินใจเดินทางมามอบเงินทำบุญให้กับทางครอบครัวของน้องจูนค่ะ
เห็นภาพของน้องเขาไม่ยืนให้
ยืนให้ประมาณว่าแม่

นี่เลยให้จบเลยว่าพี่อ๋อเป็นคือให้
บ่รู้อะเหมือน นางไปเฮ็ดบุญมาแล้วนางก็ชวนพี่มานี่
เหมือนเด็กน้อยที่ถูกไอ้นั่นน่ะเสียบข้อ
มาขอส่วนบุญน่ะ พี่อ๋อก็สิให้
มื้อต้องไปก็ไม่รู้ว่าน้องเขาอยู่บ้านไหน
คุณแม่ของน้องจูนก็ขอบคุณเจ๊อ๋อนะคะ

ญาติญาติก็ไปพูดคุยกับเจ๊อ๋อ
ก็ด้วยความที่เจ๊ อ๋อเป็น คนพื้นที่ อุดรธานี เมื่อคืนไปรับรถครูบาเจ
แล้วเจ๊อ๋อก็เป็นคนดังในพื้นที่ด้วยนะคะ

ก็เลยไปพูดคุยกันอย่างที่เห็นค่ะ
คือมันเป็นภาพลักษณะของการขอโชคขอลาบ
แต่ว่าเจ๊อ๋อบอกว่าเป็นลักษณะของการ
ช่วยให้คนในครอบครัวของน้องได้คลายเครียด
คลายความโศกเศร้าไปได้บ้างนะคะ
แม่ของน้องจูนก็บอกว่าน้องจูนรักรถจักรยานยนต์
ทะเบียนขอไข่วแหวนพพานห้าสี่สามอุดรธานี

แม่เคยบอกว่าเดี๋ยวเปลี่ยนคันใหม่ให้ไหม

ก็เลยนำรถจักรยานยนต์คันนี้นะคะมาบังสุกุลไปให้น้องจูน
เพื่อให้น้องไปใช้บนสวรรค์ตามความเชื่อค่ะ
ครับ ก็เป็นหนึ่งในสองศพนะฮะที่เสียชีวิตนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ความคืบหน้าทางคดีเนี่ยเดี๋ยวเราตามให้แน่นอนนะฮะในวันนี้นะครับ
ตอนนี้เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด มาอีกจุดหนึ่งนะครับ
จุดที่ คนที่ก่อเหตุคนร้ายเนี่ยถูกชาวบ้านไล่ขับจักรยานยนต์แล้วก็เบียด
จนล้มลงแล้ว ร่วงลงมาจากจักรยานยนต์ ตรงนี้นะฮะ อืม ที่เราเห็นภาพข่าวกันตั้งแต่วันแรกๆว่า คนร้ายคนนี้เนี่ย
ลงมาจากจักรยานยนต์แล้วก็ที่ตำรวจไปไล่ควบคุมตัวไปรุมกันตรงนั้นเนี่ย
ลงมาได้ยังไง มีชาวบ้านเขาเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่ไล่แทงมารู้ข่าวเนี่ย ค่ะ
ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามเลยนะฮะ แล้วก็เบียดจน ชายคลั่งคนนี้เนี่ย
ร่วงหล่นลงมาจากจักรยานยนต์ของตัวเอง ก่อนจะถูกควบคุมตัวไว้ได้
นี่ก็ยังคลั่งอยู่นะฮะ ใช่ค่ะในมือยังถือมีดอยู่นะคะ ครับ
ชาวบ้านที่ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกันมาก็ต้องออกห่างกันไว้ก่อนเพื่อรอเจ้าหน้าที่
แล้วก็วิ่งไปทางนู้นนะฮะ ค่ะ ยังมีคนเจ็บ ที่อยู่ในพื้นที่ใกล้ๆตรงนั้นด้วยนะครับ
ที่ถูกแทงเข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะครับนายอิทธิพล อึมพึง
หรือว่าในแจ็ควัยสามสิบเอ็ดปีนะครับในอิทธิพลอิ่มผึ่งนะฮะ
เป็นผู้ต้องหาที่ถูกแจ้งข้อหาตอนนี้คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ชาวบ้านก็ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามกันนะครับหลังจากที่ไปแทงเหยื่อจุดแรก ค่ะ
ที่สี่แยกไฟแดงถนนนเรศวรนะครับแล้วก็ไล่แทงต่อต่อมาอีกหลายจุดนะครับ
จนมาถึงตรงจุดนี้นะครับชาวบ้าน ขี่จักรยานยนต์ไล่ตามประกบ
แล้วก็รถก็เสียหลักล้มลงเดี๋ยวดูอีกจุดหนึ่งนะฮะ
ภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะฮะ
เห็นว่าตอนที่นายอิทธิพลขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยนี่ครับ
เสียหลักตรงนี้ ใช่ค่ะดีนะคะคือชาวบ้านเขาช่วยขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามจับ ครับ
จนเนี่ยค่ะต้องลงมาจากรถจักรยานยนต์เพราะว่าโดนเบียดจนเนี่ยเสียหลัก
แต่ก็ยังไม่เข้าใกล้ไม่ได้อะมันอันตรายนะฮะใช่ค่ะ
จนกระทั่งมีตำรวจมาถึงกู้ภัยมาถึงก็ไปช่วยกันรุมล้อมจับอีกทีหนึ่ง
โอ้โหนี่ถ้าไม่มาช่วยกันตรงนี้ไม่รู้ว่าจะขี่ไปถึงไหนแล้วไปแทงใคร
ไม่รู้จะไปไหนต่อไหนต้องขอบคุณพลเมืองดีทุกคนจริง
เพราะกว่าจะมาถึงจุดนี้เนี่ยแทงเขาเจ็บเนี่ยไปห้าแล้ว
แล้วก็เสียชีวิตไปสองแล้วนะครับ อืม
ก่อนที่จะจับกลุ่มตัวได้นะครับทุกผู้ชมครับ ตรงจุดนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ
แล้วก็จะเป็นภาพที่เราได้ดูกันนะครับก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ย
รุมล้อมจับนะฮะเหมือนกับภาพวันแรกแรกที่เราได้เห็นไปแล้วนะครับ
เนี่ยตรงนี้ฮะ ก็มาต่อเนื่องด้วยภาพนี้นะคะ
ตอนที่ตำรวจตามมาถึงนะครับ ใช่ค่ะ

ก่อนที่จะถูกจับกุมตัวได้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับตอนที่ ในแจ็คเนี่ยถูกไล่ตามจนตกลงมาจากรถจักรยานยนต์แล้วเนี่ย ค่ะ
ตอนนั้นเขาแทงไปหกหกนี่คือเสียชีวิตสองบาทเจ็บอีกสี่
แล้วพอลงจากรถแล้วเดินหนีคนที่ไล่ไปเรื่อยเนี่ยไปแทงอีกคนนึงคือคนสุดท้ายที่ถูกแทงบาดเจ็บนะฮะ
คือนางสาวแว่นทิพย์วงวิไลอายุสามสิบสามปีถูกแทงเข้าที่ไหล่ซ้ายนะฮะ
นั่นคือเหยื่อรายสุดท้ายที่นายอิทธิพลแทงก่อนจะถูกจับกลุ่มภาพในกล้องวงจรปิดมุมนึงเนี่ยจะเห็นนะครับว่ามีนางสาวแว่นทิพย์ อายุสามสิบสามปีตรงจุดนี้นะฮะ
ที่วิ่งหนีคนไปที่ไล่จับเนี่ยไปแทงเขาด้วยนะ ยังไปแทงเขาอีกนะครับ
นี่ฮะ ช่วงสายวันนี้ครับพนักงานสอบสวนสภ.นี่ค่ะจุดตรงนี้ เมืองอุดรธานี
คุมตัวในแจ็คไปฝากขังนะครับใช้วิธีการฝากขังต่อสาร
ผ่านระบบ video conference ไปยังศาลจังหวัดอุดรธานีนะครับ
หลังจากนั้นก็คุมตัวออกจากห้องคุมตัวผู้ต้องหาของสพเมืองอุดรธานี
ขึ้นรถควบคุมตัวผู้ต้องหา นี่ฮะ เอาตัวไปตรวจสุขภาพจิตก่อน
ที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะ ก่อนจะนำตัวส่งเรือนจำกลางอุดรธานี
ชาวบ้านที่เขารู้ข่าวนี่เขาก็มารอดูหน้าผู้ต้องหากันเยอะแยะไปหมด นะฮะ ค่ะ
เพราะว่าในแจ๊คนี่ก็บอกกับตำรวจบอกผมก็ไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปอืมอ่า
ลักษณะเหมือนกับจะอ้างว่าของเข้าของขึ้นอะไรพวกนี้ อ้างว่าแทงไปมั่ว
ครับเพราะแค้นแต่ก็ไม่ได้บอกว่าแค้นใครแค้นอะไร
แต่รับสารภาพว่าก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไปสองเม็ด ครับ
โบ้ยว่าตัวเองจิตใจไม่ปกติฟั่นเฟือนอะไรยังไง
ทำไปไม่รู้ตัวแต่ตำรวจบอกไปตรวจเช็คประวัติอาการทางจิตประสาท
เคยรักษาตัวในโรงพยาบาลหรือเปล่าไม่มีเลย ใช่ค่ะ
เขาอ้างว่าเขาเคยรักษาตัวในโรงพยาบาลมีอาการป่วยทางจิตทางประสาท
อ้างแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณจะมาอ้างไม่ได้
แต่ก็เพื่อความชัดเจนก็ส่งตัวไปตรวจก่อนวันนี้ก่อนนำตัวเข้าเรือนจำนะฮะ
จะได้ไม่ต้องมาอ้างกันค่ะนะเพราะว่าตามข้อสันนิษฐานเนี่ย
ไม่เมายาก็คุ้มคลั่งหรือว่าจะทำไปเพราะอะไรยังไงเนี่ย
เขาก็คงมีในใจเขานั่นแหละแต่จะมาอ้างว่าโอ้ผมไม่รู้เรื่อง
ผมมีอาการทางจิตประสาทผมเป็นบ้านี่ไม่ได้
ตำรวจบอกประวัติคุณไม่มีเลยนะฮะแต่ไม่มีประวัติก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เป็น
ก็อาจจะเป็นได้ก็ต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลให้ชัดเจนก่อนนะครับ
หลังจากนั้นก็นำตัวไป ควบคุมตัวที่เรือนจำนะครับ
คุณผู้ชมครับ ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปตรวจสุขภาพจิต
แล้วส่งตัวไปคุมขังที่เรือนจำกลางอุดรธานีนะครับทุกผู้ชมครับ
ลุงเขย นะของผู้ต้องหานะครับ ก็เดินทางมานะครับ
นายแสงมณีสังอายุห้าสิบหกปีมากับญาติอีกสองคนมาเยี่ยม
นี่ลุงเขยมานะครับ เอาข้าวเหนียวเอาลาบเอาเนื้อทอด
มาให้หลานชายกินด้วยนะครับ ในแสงเนี่ยบอกว่ารู้ข่าวตอนแรกนี่ตกใจมาก
เพราะว่าความจริงแล้วหลานชายคือนายอิทธิพลเนี่ย ก็ดูเป็นคนธรรมดาทั่วไป
ตามประวัติเนี่ยไม่เคยก้าวร้าวไม่เคยเสพยาบ้านี่ฮะถุงที่เอามาเนี่ยคือลาบ
นะเนื้อทอดแล้วก็ข้าวเหนียวนะครับ ที่ผ่านมาหลานชายจะอยู่กับยาย
เพราะว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้วส่วนแม่เนี่ยแยกไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่พิศนุโลก
นายอิทธิพลเขาไปทำงานฟาร์มหมูกับลุงได้เงินเดือนเดือนละแปดพันห้านะ
แต่ทีนี้มันมีปัญหาก็คือชอบแอบหนีไปเที่ยวนะ
ก่อนก่อเหตุก็แอบหนีไปเที่ยว ซึ่งลุงเขยคนนี้บอกว่าเขาก็ไม่ได้คลุกคลีกับนายอิทธิพล
เพราะต่างคนต่างอยู่เขาเป็นลุงเขยส่วนนายอิทธิพลเนี่ยเขาไปอยู่กับลุงแท้
ที่ทำฟาร์มหมูเมื่อวานเราก็คุยไปด้วยแล้ว ส่วนแม่ของนายอิทธิพลตอนนี้รู้ข่าวแล้ว
กำลังจะเดินทางมาจากพิศนุโลกนะเพื่อจะมาดูเรื่องของลูกชาย
ที่มีการพูดกันว่านายอิทธิพลเล่นของเนี่ย ในแสงลุงเขยของนายอิทธิพลบอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้
เพราะตาของนายอิทธิพลเนี่ยเป็นชาวบุรีรำแล้วเขามีของเขมร
หลังจากตาของนายอิทธิพลเสียชีวิต ของขลังต่างของตาเนี่ย
เหมือนกับยังทิ้งเอาไว้บนหิ้งพระในบ้าน ไม่รู้ว่านี่ฮะ
นายแจ็คอิทธิพลเนี่ย จะไปหยิบของตาเนี่ย
เอามาเล่นอะไรยังไงหรือเปล่าจะกลายเป็นว่ารับเอาของขลัง
หรือว่าคุณสัยเวทมนต์อะไรต่างของตาเนี่ยเอามาใส่ตัวมาไว้ในตัวหรือเปล่า
คือได้ยินแต่ญาติเขาพูดกัน บอกว่ามัน เล่นของเล่นอะไร ก่อนมันอาจจะไปเอาของตาของอะไรมันก็ได้ เพราะตานี่จะเป็น คนเขมรอะไรเงี้ย ครับ ครับ มันจะเป็นคนเขมรเขาเขาเขาเสีย ตาเขา ตาแท้ๆเลย
แล้วแต่ สงสัยเขาเก็บหนังสืออะไรไว้อย่างเงี้ยมันอยู่หิ้งพระหรืออะไรเงี้ย มันก็ไม่
อยู่สูงนะหิ้งพระก็อยู่ อยากขอโทษเขาเหมือนกัน ว่ามัน เกิดขึ้นอย่างนี้เรา ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงถึงจะ ให้เขาเข้าใจ
เพราะว่าจะโทษฝ่ายพวกผมนี่ก็ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้ทำ
แล้วพวกผมก็ไม่แนะนำให้หลานทำอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ
ก็อย่างมาอย่างนี้ผม ผมก็เสียใจอยู่ครับท่านไม่รู้ว่า จะสรรหาคำไหนไป ขอโทษ ขอโทษเขา
ทำไงจะให้เขาสบายใจอะไรอย่างเงี้ยมัน มันเกิดขึ้นแล้ว
จะมีมาประกันตรงประกันตัว

ปล่อยให้ ว่ากัน ตาม กระบวนการ ให้ ว่าไป ตามครับผม

จุดแรกนะครับที่ในแจ็คไปก่อเหตุเอาไว้สี่แยกไฟแดงถนนนเรศวร
ตัดกับถนนศรีชมชื่นในเขตเทศบาลนครอุดรธานี
วันนี้ทหารตำรวจกอรมนฝ่ายปกครอง
เนี่ยวันนี้ก็ไป ดูแลพื้นที่ไปสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านให้ นะครับ
เพื่อจะได้มั่นใจกันว่า ลักษณะเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
จะไม่ให้เกิดขึ้นอีกนะไม่อยากให้วิตกกังวล

นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันสะเทือนขวัญเหลือเกิน นะ ใช่ค่ะ
อยู่ดีผู้ชายคนหนึ่งโอ้โหไล่แทงเข้าไปทั่ว
ขี่จักรยานยนต์ไล่แทงเข้าไปทั่ว

นะฮะ ใช่ คุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะเราส่งคุณปิยชาติคงถิ่น
ทีมข่าวของเราไปถึงที่พักของนายอิทธิพล

อยู่ในฟาร์มหมูของลุงที่ตำบลหนองบัวบานอำเภอหนองบัวซอ
จังหวัดอุดรธานีตามที่ลุงบอกอะค่ะ
ตอนนี้ก็เหมือนกับเก็บกวาดทำความสะอาดไปแล้ว
นี่นะคะ แต่ยังมีเครื่องรางของขลัง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ติดอยู่ที่ห้องแบบนี้ค่ะครับ
ตามฝาแบบนี้นะคะ โอ้โห
เหนือประตูทางเข้า มียันเกราะเพชรของหลวงพ่อปาน
หลวงพ่อฤษีลิงดำติดเอาไว้
พุทธคุณของยันเกราะเพชรก็เชื่อว่าจะไม่มีทางตายโหง
จะไม่ถูกคุณผีคุณคนจะป้องกันสรรพอันตราย
บุคคลทั้งหลายทำมาด้วยวิชาการต่าง
ไม่ตายด้วยพิษของสัตว์พิษปลอดภัยจากศัยศาสตร์ทุกชนิด
และศัยศาสตร์สิ่งไม่ดีทุกประเภทจะสะท้อนกลับไปเอง

ในห้องมียันหนุมานเชิญธงเชื่อว่ามีพุทธคุณด้านป้องกันภัยต่าง
มีผ้าขาวความยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรลงอัคระ
มีภาพพระพุทธเจ้าสามภาพมีภาพเทพพระศิวะเท้ามหาพรมพระพิคเนต
พระแม่อุมาเทวีประทับเสือและภาพเจ้าแม่กวนอิมติดอยู่ที่ผนังห้องนะคะ
มีประคำตะกรุดพระเครื่องมีเครื่องรางต่างใส่ไว้ในถุงพลาสติกแบบนี้ด้วยนะคะ
มีรูปปั้นพระแม่ธรณีบิบมวยผมเจ้าแม่กวนอิมพระพุทธรูป
แล้วก็มีหนังสือสวดมนต์มีกระถางทูบ
อันนี้คือสิ่งที่อยู่ในห้องพักของนายอิทธิพลหรือในแจ๊คผู้ก่อเหตุค่ะ
นี่คือในห้องที่ อยู่อาศัยนะฮะ โอ้โห ในห้องนะคะนี่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของลายศักดิ์ของในแจ็คอิทธิพล
ที่อ้างว่าไปศักยันต์มาจากวัดโนนสว่างอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
แล้วลักษณะเหมือนกับของเข้าตัว
เพราะว่าไม่ถือศิลป์ไม่บูชาไม่เคร่งครัดอะไรพวกนี้นะครับ
ทำให้ไปก่อเหตุเนี่ยวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปค้นหาไปทำหาความจริงหน่อยที่นี่ฮะ
วัดนวลสว่างนะครับอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานี
ได้ไปคุยกับพระลูกวัดนะครับคือพระธวัชชัยกันตธรรมโม
หรือที่ชาวบ้านจะเรียกว่าครูบาวัดนะครับ
ท่านบอกว่าหลังจากเห็นภาพรอยสักที่แผ่นหลังของในแจ็คผู้ต้องหาแล้วเนี่ย
ไม่ใช่รอยสักของช่างศักดิ์วัดโนนสว่างนะฮะ
ครูบาวัดท่านบอกไม่ใช่เลยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเอาไปอ้างกันผิด
เดี๋ยวในแจ๊คจะเอาไปอ้าง ใช่ในแจ๊คอ้างแบบนี้ในแจ๊คพูดเองนะ บอกเนี่ย
ครูบาวัดเนี่ยท่านบอกว่า ยันหานุมานเนี่ยเดี๋ยวดู
วัดโนนสว่างเนี่ยจะศักดิ์เฉพาะยันหานุมานเชิญทง แต่ที่หลังของนายแจ็คเนี่ยไม่ใช่นะ
โดยที่นี่เนี่ยนะฮะวัดนวลสว่างจะใช้เครื่องศักดิ์แต่ยันหนุมานที่หลังของนายแจ็คอิทธิพลผู้ต้องหาเนี่ย
ทางพระธวัชชัยหรือว่าครูบาวัดท่านบอกว่าเห็นแล้วนะดูแล้วเนี่ย มันไม่ใช่เลย
มันเป็นลักษณะการศักมือนะครับ ส่วนยันเก้ายอดที่แผ่นหลังของนายแจ็ค
ก็ไม่ใช่แบบที่ช่างของวัดนวลสว่างศักดิ์นะครับนอกจากนี้พวกตัวอัคระที่เป็นอัคระขอม
หรือว่าเขมรอะไรพวกนี้ ที่วัดจะเป็นอัคระตัวธรรมอีสานนะเป็นตัวธรรมอีสาน
เชื่อว่าผู้ต้องหาที่บอกว่ามาศักดิ์ที่วัดนี้เนี่ย คงจะแค่กล่าวอ้างเนี่ย
ก็ให้ดูเลยบอกเห็นไหมโยมดู วัดนวลสว่างเนี่ย มีชื่อเสียงด้านศักดิ์นะฮะ
ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของศักดิ์แห่งความมีมนต์ขลังนะ
มีพุทธคุณต่างแต่ใช้ช่างศักดิ์ที่เป็นเครื่องศักดิ์นะฮะ
แต่ในแจ็คเนี่ยลักษณะใช้มือสักแล้วก็ไม่เหมือนด้วย
ไม่เหมือนกับของวัดโนนสว่างที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีนะฮะ
ที่มาก็ได้ดูข่าวอยู่ พอได้ดูข่าวปุ๊บมาดูก็ อ้างอิงมาถึงวัดนนสว่าง
พออัตมาก็ได้ พิจารณาดูแล้วก็ไม่ใช่
ใช่เป็นสักเครื่องถ้าสักมือก็เป็นรุ่นแรกแต่ว่ามันก็ไม่ใช่อีกแหละ
ไม่ใช่ของหลวงพ่อไม่ใช่อัคระเลขยันต์ของหลวงพ่อเลย

ไม่เคยมีอาการแบบนี้โยมมีแต่แบบ พวกเขามาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังเกิดอุบัติเหตุ
แล้วก็เป็นแค้วคาดปลอดภัยไม่เป็นอะไรรถพังรถชนกันหักครึ่ง

ถ้าพูดถึงเรื่องรอยสักถามว่าอัตมา มันเกี่ยวกันไหม
อาตมาว่าไม่เกี่ยวมันเป็นจิตใจของคนมากกว่า
เพราะว่าคนที่ศักดิ์กับหลวงพ่อก็มีเยอะแยะไปก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลย
นี่นะฮะเพราะฉะนั้นทางวัดท่านบอก ไม่เกี่ยวเลย
ก็เป็นแค่คำกล่าวอ้างของในแจ๊คผู้ต้องหาแล้วค่ะ
ใช่อย่าเอาไปอ้างว่าโอ้โหศักยันต์จากวัดดังแล้ว
แบบไม่ได้บูชาเลยของเข้าตัวเลยไปก่อเหตุไม่เกี่ยวเลยนะครับ
คุณปิยชาติผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ได้ไปคุยกับพระครูพิพัฒน์วิทยาคมหรือว่าหลวงพ่อเจริญนะครับ
ท่านเป็นเจ้าคณะอำเภอหนองวัวซอแล้วก็เป็นเจ้าวาดวัดโนนสว่างนะครับ
ท่านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะมีญาติโยมเนี่ยมาศักยันต์ที่วัดเนี่ยเป็นจำนวนมาก
แต่ก็ไม่เคยเห็นมีใครสักแล้วไปทำร้ายคน ไม่เคยสักแล้วไปฆ่าใคร เวลาที่มาสักที่วัดเนี่ยก็จะบอกกันเสมอว่าสักไปแล้วเนี่ยนะมีพุทธคุณนะครับ มีวิ
อาคมต่างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ต้องมีศิลธรรมด้วยนะ
โดยเฉพาะไม่ผิดลูกเมียใครไม่ดื่มสุรานะฮะ
ไม่เสพของมึนเมาแล้วต้องยึดถือมังสาสิบ
ก็คือห้ามกินเนื้อสิบชนิดนะครับ
เนื้อสิบชนิดเนี่ยนะครับหลวงพ่อเจริญบอกกับเรานะครับ
ก็คือนี่ฮะ ห้ามกินเนื้อมนุษย์นี่
เนื้อช้างเนื้อม้าเนื้อสุนัขเนื้องู
เนื้อราชศรีเนื้อเสือโครง
เนื้อเสือเหลืองเนื้อหมีเนื้อเสือดาว
โดยหลวงพ่อเนี่ยเชื่อว่าสิ่งที่ผู้ต้องหาก่อเหตุไปเนี่ย

ถึงแม้ไม่ได้ศักดิ์ที่วัดโนนสว่างไปศักดิ์ที่อื่นก็ไม่เกี่ยว
ไปไล่แทงคนฆ่าคนเนี่ยมันเรื่องของตัวเองล้วน
จะมาอ้างรอยสักไม่ได้ค่ะ ใช่
นะครับเดี๋ยวฟังนะฮะที่หลวงพ่อท่านบอกกับเรานะครับ
ชีวิตคนติดยาแล้วมาสักบ่ได้แล้ว มันจะไปฆ่าคนเขาก็
นี่ฮะหลวงพ่อท่านบอกยาบ้านี่แหละเสพยานี่แหละอย่าไปโทษอะไรเลยลายศกลายศักดิ์อะไรพวกนี้
อ้างแบบนี้ตายแล้วคนอื่นที่เขามีรอยสักกันอะ

ไปคุยกับคนที่เป็นเพื่อนกับผู้ก่อเหตุ คนที่อยู่ในภาพตามกล้องวงจรปิดภาพแรกที่ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ของในแจ็คผู้ก่อเหตุไปอะค่ะ ครับ อ๋อ
ที่ในแจ๊คแทงน้องอุ๋งอิ๋งกับเพื่อนอะ ที่แยกไฟแดงอะนี่นะคะตามภาพนี้นะคะ คนที่ซ้อนท้ายคือเพื่อนของในแจ๊ค แล้วพอในแจ๊คก่อเหตุคือหนีไปเลย วิ่งหนีหายไปเลยแต่เขาไปให้ข้อมูลกับตำรวจเรียบร้อยวันนี้ทีมข่าวของเราไปคุยด้วย แล้วก็เดินลงออกไปเลยครับ ครับ
นายสุบินคณะเวทอายุยี่สิบเก้าปีค่ะ เป็นเพื่อนกับในแจ็คผู้ก่อเหตุค่ะเป็นเพื่อนกันมาสี่ปีเคยไปที่ห้องของในแจ็ค
นายสุบินบอกว่าโอ้โห จำได้เลยว่าเครื่องรางของขลังเต็มห้องเยอะมาก เคยเห็นในแจ๊คหรือนายอิทธิพลเนี่ยนะคะ
บูชากราบไหว้สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิทุกวัน ในแจ๊คชอบทำบุญ ชวนกันไปทำบุญบ่อยมาก ครับ
นายสุบินบอกว่าก็เดินทางไปทำงานต่างประเทศสามปีสามเดือนแล้วก็กลับมาในช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ก็ไปหาในแจ๊คกลับมาก็ไปหาในแจ๊คด้วยความเป็นเพื่อนกันที่ฟาร์มหมูที่ห้องพักเขานี่แหละ
ปรากฏว่าในแจ๊คเนี่ยลักษณะผิดปกติไม่เหมือนเดิมที่เคยรู้จัก จากคนร่าเริงกลายเป็นพูดน้อย
ปล่อยเนื้อปล่อยตัวผมยาวรกรุงรัง นายสุบินบอกว่าก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยห้าธันวาคมจะมารับไปเที่ยว
งานทุ่งศรีเมืองในตัวเมืองจังหวัดอุดรธานีนะ ก็มาจริง
โมงเช้าในแจ๊คคนนี้ ห้าธันวาคมแปดโมงเนี่ยไปเลยขี่รถจักรยานยนต์เก่า
ไปรับนายสุบินแล้วก็พากันไปเที่ยวงานนายสุบินบอกว่าเดินเที่ยวอยู่สักประมาณชั่วโมงนึงอะค่ะ
แจ๊คไม่ซื้ออะไรก็เดินไปเรื่อยแล้วก็พากันกลับครับ
แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นจนถึงโอ้โหในแจ็คไปก่อเหตุไล่แทงคนเนี่ยค่ะลองฟังดูนะคะ
ผมรู้สึกว่า รถน่ะมันสั่นตอนที่เขา ผลักมือไปแทงนะครับ
มันไหลมันบังมือเขาไว้อย่างเงี้ย ก็เหลียวไม่เห็นมือเหลียวไม่เห็นมือเขาที่จับมีด

เห็นแค่ช่วงนี้ เหมือนเขาคิดว่าเอ๊ะเขาไปจับแก้มสาวหรือเปล่าอย่างเงี้ย
พอพอเขาดึงมือมาแล้วผู้หญิงคนที่นั่งซ้อนท้ายกระโดดออกมาแล้วก็หันหน้ามา
ได้ยินเสียงเขาว่าอะไรเขาพูดอย่างนี้ผมก็เลยมองดูหน้าผู้หญิงเขา
เห็นคอเขาอะ รู้สึกว่ามีเลือดแล้วก็เลยมองลงก็เลยมองลงไปที่ อ่า
มือเขาเห็นมีดตอนนั้นผมอยู่บนรถอยู่ ก็เลยรีบ ลุกขึ้นมาเลยครับ
ขึ้นมาแล้วตกใจมากแล้วเลยรีบลุกตอนนั้นรู้สึกทำอะไรไม่ถูก
หน้ามืดไปหมดเลยครับเจ็บทั้งทั้งรู้สึกเจ็บขา จะวิ่งก็วิ่งไม่ได้
ก็เลยค่อยพยุงตัวรีบออกจากทางตรงนั้นเลยครับ
แล้วก็ออกไปเรื่อยเรื่อยเพราะว่าตอนตอนที่ผมผมพูดอัน
ตอนที่ลุกออกมาใหม่ผมไหว้เขาครั้งนึงว่าเอ๊ะทำไมต้องทำกับผู้หญิงคนนั้น
ทำไมไปแทงเขาเหรอทำไมทำอย่างนั้นกับเขาอย่างเงี้ย
เขาก็เลยแบบว่า หันมานิดนึงแล้วก็สิงตาดูผมก็ ตกใจ
เขานึกว่าเขาจะลุกออกจากรถแล้วก็จะมาทำร้ายผม ก็เลย รีบถอยหลัง
แล้วก็เดินเดินเดินเดินออกไปวันนี้เขาก็เลยสตาร์ทรถแล้วก็ขี่ออกไปเลย
อืมนายสุบินบอกว่าผมก็นึกว่าในแจ๊คจะมาทำร้ายผมด้วย
เลยถอยถอยถอยแล้วก็หนีหายไปเลย
รับว่าตอนนี้สภาพจิตใจแย่มากค่ะยังหวาดภาวะและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แม่ของนายสุบินบอกว่าวันเกิดเหตุเห็นในแจ๊คมารับลูกชายไป
แม่ก็รู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันเพราะว่าในแจ๊คมีพฤติกรรมแปลกๆตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ตอนมารับเนี่ยนะคะเดินวนไปวนมาท่าทางไม่น่าไว้ใจ
แล้วแม่ของนายสุบินบอกว่าคิดดูก็แล้วกันมารับลูกชายแม่ออกไปเนี่ยนะ
แล้วด้วยความที่ในแจ๊คเนี่ยผมยาวรุงรังกระเซอะกระเซิงรถจักรยานยนต์เก่า
เดินวนไปวนมาอยู่รอบบ้านอย่างนี้

ใช่แม่เลยบอกกังวลตั้งแต่ต้นอยู่แล้วค่ะ
ก็บอกกับลูกนะคะว่าเอ๊ะรถที่ในแจ๊คมารับเนี่ยมันจะไหวไหม
จะเสียกลางทางไหมเอารถจักรยานยนต์ของเราไปเองไหม
แต่ในแจ๊คก็ตอบกลับแม่ของนายสุบินไปว่าไม่เป็นไร เอารถเข้าไปนี่แหละไม่เปลือง

พอมารู้ข่าวโอ้โหว่าในแจ๊คไปไล่ก่อเหตุแทงคนอื่นเขาเนี่ยนะแม่บอกเข่าสุดเลยนะคะ
เป็นห่วงลูกชายด้วยสุขภาพก็ไม่แข็งแรงเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ไม่กี่เดือนค่ะ
ผมตี้แม่ย่านแม่ว่า รู้สึกเหมือนผิดปกติไหม ค่ะ ผิดปกติอยู่เหรอจ้ะ คือลักษณะคนใช่ไหม แม่คือตอนนั้นก็กลัวอยู่เหมือนกันเอ๊ะทำไมผิดปกติบอกจะไม่อยากจ้ะ กลัวเลี้ยวเห็นหน้าแม่ก็รู้สึกว่าย่านอยู่จ้ะเจ้าก็เป็นน้ำหยัง
ก็เว้าบ่อยากให้ลูกไปน่ะจ้ะ แต่ก็ที่ห้ามคักๆหลายก็มันก็บ่ได้เที่ยวจักเที่ย
จ้าก็เลยเอาไปก็ไปแม่ก็คิดนำสุดทางเหลียวนำก้นก็
แม่ก็จะเป็นลมพุ่นละจ้ะ ทำใจ อยู่ ดมยาไว้นะจ้ะ
คือกันล่ะแม่ก็ได้ บ่เคยมีจั่งซี้กับลูกจ้ะยามไปเที่ยวไปหยังก็บ่เคยมีจักเทื่อ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เกิดเหตุสะเทือนขวัญครั้งนี้นะครับ
ผู้เสียชีวิตสองศพยังมีคนบาดเจ็บอีกนะฮะอีกห้าหกคนด้วยกันนะครับ
วันนี้ผู้ราชการจังหวัดอุดรธานีนายสยามสิริมงคลนะครับ
แล้วก็เหล่ากาชาติของจังหวัดด้วยนะฮะวันนี้เดินทางไปเยี่ยมไปให้กำลังใจผู้ที่ถูกทำร้าย
ผู้ที่บาดเจ็บนะครับไปทำพิธีสู่ขวัญให้นะครับผูกข้อไม้ข้อมือเพื่อเรียกขวัญกำลังใจนะครับ
นี่เป็นภาพที่ไปเยี่ยมนางสาวอรวรรณชูแก้วที่บ้านพักนะฮะ
นางสาวอรวรรณก็ถูกแทงนะครับนายแจ็คก็แทง ถูกแทงเนี่ยบาดเจ็บที่นิ้วเย็บห้าเข็มนะฮะ
แล้วก็มอบกระเช้ามอบถุงยังชีพมอบเงินสด ช่วยเหลือเบื้องต้นให้จำนวนหนึ่งด้วยนะครับ
หลังจากนั้นนี่ก็ไปที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะครับ
เพราะว่านางสาวิลาสินีพรมกูลอายุสี่สิบเก้าปียังบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาล
โอ้โหนางสาววิลาสินีเนี่ยถูกแทงเข้าที่แก้มนะฮะท่านผู้ชมฮะคุณเขียนมาสอน
เข้าแก้มเลยนะครับ ก็มอบสิ่งของมอบเงินช่วยเหลือเพื่อเยียวยาจิตใจนะครับ ค่ะ
ส่วนผู้บาดเจ็บคนอื่นตอนนี้ทางอำเภอกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
จะไปเยี่ยมจนครบทั้งหมดหกคนนะฮะจะเยี่ยมให้ครบนะครับ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตสองนะฮะน้องจูนวันนี้ชาปนกิจศพแล้วนะครับ
น้องอุ๋งอิ๋งนี่ยังรอพิธีชาปนกิจอยู่นะครับวันที่เก้าธันวาคมนะฮะ
ส่วนน้องจูนเนี่ยวันนี้ชาปนกิจศพไปแล้ว
แจ็คเองตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งไปที่เรือนจำแล้ว ใช่
ระหว่างการฝากขังเพื่อดำเนินคดีคัดค้านการประกันตัวแน่นอนคดีนี้นะครับ